ได้เวลาเข้าตลาดไปอัปเดตราคากันแล้วจ้า
มาดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้นะคะ
หมูเนื้อแดงอยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัม

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทนะคะสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม

ปลากระพงขาววันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
กุ้งแชร์บ๊วยสามร้อยบาทต่อกิโลกรัม
หมึกกล้วย สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมจ้า